เริ่มต้นวันนี้เราดูเรื่องของคดีรับจำนำข้าวนะครับ
ที่สุดแล้ววันนี้สารดีกานักการเมืองพิพากษาจำคุกคุณยิ่งลักษณ์ห้าปี
ไม่รอลงอาญาที่ถูกฟ้องตั้งแต่ปปช ฟ้องมายัง
อายการอายการฟ้องมาทางศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ก็คือฟ้องว่านางสาวยิ่งลักษณ์ ปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว ค่ะ
สารได้พิเคราะห์พยานหลักฐานต่างแล้ว
พิพากษาว่านางสาวยิ่งลักษณ์ ปล่อยให้เกิดการทุจริตในส่วนของการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐครับคุณเขมสอน
เป็นความผิดทั้งในส่วนของกฎหมายอาญาและกฎหมายปปช.
กฎหมายอาญาก็คือเป็นลักษณะของเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในส่วนของกฎหมายปปชก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริตนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่หน้าศาลนะครับ
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ถนนแจ้งวัฒนะ

วันนี้ก็มีมวลชนที่มาฟังคำพิพากษานะครับ
แม้ว่าจะรู้แน่นอนแล้วว่าคุณยิ่งรักไม่มาแน
หนีหายไปตั้งแต่การนัดครั้งแรกเมื่อ๒๕สิงหาคม
มีผู้แทนจากสถานทูตสหรัฐนิวซีแลนด์แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลีย
ที่มาร่วมรับฟังการอ่านคำพิพากษาของศาลด้วย

ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติมากันเยอะแยะไปหมด
สื่อต่างประเทศที่มารายงานข่าวก็มากันเต็มพื้นที่นะฮะ
ทั้งสำนักข่าวอันจาซีร่ารอยเตอร์สเตรทไทม์นี้ก็มานะครับ
ตำรวจนี่ก็มาทำหน้าที่อย่างแข็งขันทีเดียวนะครับ
อย่างรอยเตอร์เนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็มวลชนที่มารอให้กำลังใจ
แม้ว่าจะรู้ว่าคุณยิ่งรักไม่มาแต่ก็มาฟังคำพิพากษาของศาล
ก็มาประมาณสักห้าสิบคน ก็น้อยกว่าครั้งที่แล้ว น้อยกว่าตำรวจที่วันนี้มา
ความของนางสาวยิ่งลักษณ์คือนายนรวิทย์ล่าแหล่ง
ก่อนที่จะเข้าไปในศาลเนี่ยก็ยืนยันว่า
ตั้งแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ ได้หนีหายไปเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมที่ไม่ได้มาเนี่ย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ลูกความของตนอยู่ที่ไหน
ทราบความเคลื่อนไหวจากทางสื่อเท่านั้น
ขณะที่นางสาวชยิกาวงนภาจันทร์ซึ่งเป็นหลานสาวของนางสาวยิ่งลักษณ์
แล้วก็ทีมเลขาส่วนตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เดินทางมาฟังคำพิพากษา
นางสาวชะยิกาก็ยืนยันเช่นกันครับว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ที่สารนัดอีกครั้งหนึ่ง
ทางครอบครัวก็ไม่เคยได้รับการติดต่อจากนางสาวยิ่งลักษณ์เช่นกัน
แต่ว่าทางครอบครัวก็ทำใจได้กับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกับครอบครัวชินวัฒน์มาแล้วหลายครั้ง
คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศของกองเชียร์กันหน่อยที่ไปศาลในวันนี้นะคะ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากไปฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง
อดีตนายกยิ่งลักษณ์จะหนีไปแล้ว
เชียร์บอกไม่โกรธนะคะไม่โกรธเลยอยากมาให้กำลังใจ
ช่วง สิบโมงเช้าวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ศาลก็ออกมาแจ้งว่า
คณะผู้พิพากษาได้ประชุมกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ
เพื่อทำคำวินิจฉัยกลางในคดีนี้แล้วก็นั่งบันลังอ่านคำพิพากษาช่วงสิบเอ็ดโมง
แม้ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่มาศาลศาลท่านก็อ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยได้นะคะ
เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แล้วก็มีการแจ้งถึงคดีการทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ
ที่นางสาวธัญพรจันสกุลพรกรรมการบริษัทศิราลัยจำกัด
คนนี้เป็นจำเลยที่ยี่สิบเอ็ดหลบหนีไปก่อนหน้านี้ก็ไม่มาสารเหมือนกัน
ออกหมายจับไปแล้วเดือนหนึ่ง องค์คณะผู้พิพากษาประชุมกันแล้วก็ปรึกษากันว่า
จะไม่นั่งบันลังในคดีนี้นะคะแต่ให้มีคำพิพากษาจำคุกสี่ปี
แล้วก็ให้ออกหมายจับเพื่อนำตัวมารับโทษต่อไป
อันนี้คดีเดียวกับคุณบุญทรงใช่ค่ะซึ่งคดีคุณบุญทรงเนี่ย
สารอ่านคำพิพากษาไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมแหละ
วันนั้นก็มีคำพิพากษาในส่วนของนางสาวธัญพรไปแล้ว
วันนี้ศาลบอกให้ไปตามตัวมาฟังวันนี้แต่ก็ยังไม่มาอีกใช่ค่ะ
นะคะก็สารท่านก็ต้องส่งเอกสารไปทางตำรวจว่าเป็นหมายบังคับ
ให้นำตัวจำเลยมารับโทษทางอาญาต่อไป
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะพลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานมั่นใจว่าควบคุมสถานการณ์ได้
ก็เตือนทุกคนล่ะที่เดินทางไปอย่าทำอะไรที่เป็นการละเมิดอำนาจศาลนะคะ
ก็เป็นช่วงก่อนที่สารท่านจะอ่านคำพิพากษานะครับ
หลังจากนั้นเมื่อได้คำพิพากษากลางแล้ว
คณะผู้พิพากษาเก้าท่านนะครับก็ได้อ่านคำพิพากษาในคดีนี้
คดีที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ถูกฟ้องว่าปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว
ในรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยใช้เวลาอ่านนานกว่าสามชั่วโมงครับ
สารพิพากษาให้จำคุกนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นเวลาห้าปี
โดยไม่รอลงอาญาโดยสารเห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะ
ที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.
ได้เข้าประชุมคณะกรรมการที่ตนมีหน้าที่กำกับดูแลยุทธศาสตร์ข้าวเพียงแค่หนึ่งครั้ง
จากการประชุมทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า
ไม่ได้ติดตามกำกับดูแลโครงการอย่างใกล้ชิด
ส่งผลให้มีกลุ่มคนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์
ขณะเดียวกันกรณีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องนี้เนี่ย
สารท่านบอกว่าแทนที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะแก้ปัญหา
แต่กลับปล่อยประละเลยให้มีการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐถึงสี่สัญญา
จนสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับประเทศ
ส่วนประเด็นที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ได้มีหนังสือท้วงติงไปยังรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ
ในช่วงที่ดำเนินโครงการรับจำนำข้าว
พร้อมกับระบุว่าโครงการนี้จะเกิดปัญหาทุจริตในหลายขั้นตอน
แม้ข้อเท็จจริงในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทย
ตลอดทั้งห้าฤดูการผลิตจะพบความเสียหายดังกล่าว
อย่างเช่นการสวมสิทธิ์เกษตรกรข้าวศูนย์หายปลอมแปลงเอกสาร
แต่สารเห็นว่าเป็นความเสียหายที่เกิดจากฝ่ายปฏิบัติ
นางสาวยิ่งลักษณ์แม้จะเป็นประธานกขช.
ก็ได้วางแนวทางการแก้ปัญหามาเป็นระยะ
ประเด็นนี้จึงฟังไม่ขึ้นว่าจำเลยทำผิด
เท่ากับว่าผิดเรื่องเดียวก็คือ
เกิดความเสียหายทางด้านของกระทรวงการคลังและทำให้ประเทศเสียหายนั่นเอง ก็โดนไปห้าปีไม่รอลงอาญา

หลังสารท่านอ่านคำพิพากษานะคะ
ทางทีมทนายความบอกว่าทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอพิจารณาคำพิพากษาฉบับเต็มก่อน
ว่าจะมีแนวทางในการสู้คดียังไงต่อไป

ก็ต้องดูในรายละเอียดของกฎหมาย

กันฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน จำจำเลยได้จะจะจะแจ้งไปทางจำเลย ผมผมยังไม่ทราบว่าผมจะแจ้งไปที่ไหนเพราะว่าเอ่อผมตั้งแต่ยี่สิบห้ามาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ติดต่อท่าน แล้วก็เรายังไม่ทราบว่าจะติดต่อที่ไหนแล้วท่านเองท่านก็ยังไม่ได้ประสานมา เราจะมีความพยายามในการติดต่อแจ้งไปยังไงบ้างคะ เอ่อเข้าใจว่าเดี๋ยว
ทางสื่อมวลชนก็คงจะมีการเสนอข่าวไปท่านก็อาจจะรับทราบนะฮะท่านคงจะรับทราบ
ส่วนท่านจะประสานมายังไงค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าไปดู ก็ ฟังฟังแล้วก็ยังนี่นะครับแต่ว่าขอขอเอาเอาไปอ่านดูละเอียดอีกทีนึงนะครับว่ามีประเด็นอะไร
ก็ในเมื่อสารมีคำพิพากษาให้จำคุกห้าปีไม่รอลงอาญา

ก็จะเหมือนกับกรณีของคุณบุญทรง

คือยังไงก็ต้องเป็นผู้ที่ถูกคุมขังก่อน

ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่นัดครั้งแรกนะครับ

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ทางตำรวจก็ต้องรอคำสั่งจากศาลเรื่องการบังคับคดี
ให้ไปนำตัวคุณยิ่งลักษณ์มารับโทษจำคุก
เพราะว่าคำสั่งเก่าที่ให้ไปจับตัวมา
เพื่อมาฟังการพิพากษาในวันนี้ยี่สิบเจ็ดกันยายน

เพราะว่าศาลบอกว่าให้ไปตามตัวคุณยิ่งลักษณ์มาฟังคำพิพากษา ยี่สิบเจ็ด กันยายนเมื่อวันนี้ยังตามไม่
ก็ไม่มีผลก็เท่ากับว่าก็ต้องรอคำสั่งจากศาลที่จะส่งมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วเดี๋ยวก็จะให้พบตรส่งหมายจับไปทั่วประเทศ
ไปตามด่านตรวจคนเข้าเมืองต่าง
หรือว่าจะประสานไปยังตำรวจสากล

พอสารอ่านคำตัดสินเรียบร้อยวันนี้

ผู้สื่อข่าวก็นึกต่อไปเลยว่าแบบนี้เนี่ยท่านนายกต้องตอบแล้วล่ะ

บอกว่าเดี๋ยวรอหลังสารอ่านคำพิพากษา

จะบอกเพราะรู้แล้วว่าหนีไปไหน
สุดท้ายวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปรอถามนะคะว่า
ตกลงแล้วท่านจะตอบได้หรือยังว่าหนีไปไหนไปประเทศไหน
ท่านนายกตอบแค่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ประเทศไหน

แค่นี้เองอะค่ะเราก็แหมลุ้นตั้งนานอยู่ต่างประเทศ

ลุ้นตั้งนานนึกว่าจะบอกประเทศมาเลยชัดนะคะ